ดูกรณีที่ตำรวจทลายแก๊งเว็บไซต์พนันออนไลน์รายใหญ่จำได้ไหมฮะ
แล้วก็ไปเข้ายึดทรัพย์สินรวมถึงภาพของการเข้าไปที่โกดังเก็บรถแห่งหนึ่ง
จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปพบไปเจอรถหรูเหล่านี้คุณ
คันหนึ่งเนี่ยบางคันเนี่ยสี่สิบล้านนะครับ ไอ้สี่คันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าล้านแล้ว ค่ะ โอ้โห

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจยึดไว้ทั้งหมดและมีการตรวจสอบภาพวงจรปิด
บริเวณโดยรอบโกดังแห่งนี้พบดาราหนุ่มคนหนึ่งก็คือเอิร์ธ
เอิร์ทเป็นคนขับรถคันหนึ่งเข้ามาเก็บไว้ในโกดัง
ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องเรียกสอบปากคำเอิร์ทสิฮะ
เอิร์ทเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์หรือเปล่า

แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือมีหมายเรียกให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวน
วันพรุ่งนี้สี่พฤศจิกายนแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้คุณ
ประมาณสักสิบโมงเช้าเนี่ยเอิร์ธวิทววิทย์นะฮะวงวันลับวงวันลบหรือว่าเอิร์ธนักแสดงหนุ่ม
พร้อมทนายความส่วนตัวอ้าว ไปโรงพักนะคุณนะไปสนพญาไทย
นำพยานหลักฐานเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
กรณีที่ปรากฏตามภาพวงจรปิดว่าตัวเขาเองเป็นผู้เคลื่อนย้ายรถหรู
เครือข่ายพนันออนไลน์ไปเก็บไว้ที่โกดังไม่มีชื่อ
ในซอยบางใหญ่บางครูรัฐสี่หมู่ห้าตำบลบางม่วง

ก็บรรดาเนี่ยนะเมื่อกี้ที่สี่คันนี้นะครับ
ก็มีเอิร์ทขับเข้าไปเก็บไว้นะครับ
จากการเข้าให้ปากคำของนักแสดงหนุ่มเอิร์ทในวันนี้นะครับ
เนื่องจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ศูนย์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำหมายค้นของศาลจังหวัดนนทบุรีเข้าตรวจค้นโกดังไม่มีเลขที่
พร้อมยึดรถหรูจำนวนหลายคันที่คาดว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายพนันออนไลน์
มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทคือเป็นปฏิบัติการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่ามีนายแทนไทยนรงกูลเนี่ยเป็นตัวการใหญ่ แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มยึดทรัพย์สินในโกดังดังกล่าวได้นะฮะ
ซึ่งหนึ่งในรถหรูที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดจากการตรวจสอบพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด
พบว่าเอิร์ธวิศวิทย์ขออภัยวิทววิทย์เป็นผู้ขับรถหรูจากบ้านพักของนายแทนไทยนรงกูลซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
ภายในซอยประเสริฐมนูลกิจ ยี่สิบเก้า เพื่อมาเก็บไว้ที่โกดังที่นนทบุรีแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ
ทนายความของเอิร์ทเปิดเผยก่อนที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนบอกว่า
เอิร์ทมาให้การในฐานะพยานพร้อมนำหลักฐานมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเขาเอง
สำหรับการสอบปากคำในครั้งนี้นะฮะเพื่อจะหาความเชื่อมโยงว่าเอิร์ธเกี่ยวพันกับนายแทนไทยเกี่ยวข้องกันอย่างไร
รวมถึงประเด็นการเคลื่อนย้ายรถหรูออกจากบ้านของนายแทนไทยไปซุกซ่อนที่โกดังที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นเนี่ย เพราะอะไร
นี่อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำอยู่นะครับเพราะว่าเอิร์ธกับทนายเนี่ยก็เข้าพบพนักงานสอบสวนช่วงสายวันนี้เองนะครับ
ดังนั้นความคืบหน้ามันต้องมีแน่แหละวันนี้นะฮะว่าการสอบสวนเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เขาเข้าพบในฐานะพยานนะคือถ้าคนเนี่ยอยู่ในวงการรถหรูเนี่ยแล้วก็รู้จักเอิร์ธเนี่ยจะรู้เลยว่าเอิร์ธเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถหรูชอบถ่ายภาพคู่กับรถหรูหรือว่าบางคนเนี่ยจะไปทำธุรกรรมซื้อขายรถหรูบางทค่ะีเขาก็เออติดต่อเอิร์ธได้ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ ก็ ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่อง อ๋อค่ะ
ปกติมาหลายเดือนแล้ว โดยนายแทนไทยเนี่ยแจ้งผมให้ไปรับรถเพื่อเอามาประเมินราคาในการเคลือบแก้ว ไม่ใช่ประเมินราคารถนะประเมินราคาเคลือบแก้วที่โชว์รูมของผมอืม
ซึ่งหลังจากประเมินราคาเคลือบแก้วเสร็จภายในวันนั้นเนี่ย
ลูกน้องของนายแทนไทยก็มาขับรถกลับไป
แล้วผมยืนยันว่าผมไม่ได้ขับรถไปที่โกดังตามที่เป็นข่าวนะฮะ
ทั้งนี้ดารานุ่มยอมรับบอกว่าไม่ทราบว่านายแทนไทยเขาทำธุรกิจอะไร
แต่เขาก็เป็นแค่ลูกค้าของผม ในการที่จะ ให้ผมเคลือบแก้วให้เขา
เพราะผมทำธุรกิจรับดูแลรถหรูอะไรเหล่านี้นะฮะ
แล้วก็ ไม่เคยมีคดีความมาก่อนตอนนี้นะฮะผมก็รวบรวมข้อมูลกับทนายความ
เพื่อมาตอบคำถามในประเด็นที่ตำรวจสงสัยส่วนเรื่องของความกังวลใจนั้น
ผมก็ไม่ได้ห่วงตัวเองมากนักฮะแต่ผมเป็นห่วงพ่อแม่
เป็นห่วงพ่อแม่เพราะว่าท่านก็เป็นห่วงผมนะครับ
ส่วนเรื่องชื่อเสียงของผมรวมถึงธุรกิจมันก็อาจจะได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
ชื่อเสียงทั้งเรื่องของวงการบันเทิงแล้วก็ธุรกิจของเขาในวงการรถหรูเหมือนกันนะฮะ
อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ต้องดูความคืบหน้าทางด้านคดี
ว่าตำรวจจะเอาข้อมูลจากเอิร์ธไปเป็นข้อมูลประกอบคดีอย่างไรบ้างนะฮะ